แม่ฟาดอัจฉริยะเลิกปั่นคดีแตงโมแม่บอกแถลงเยอะแล้วเดี๋ยวถ้าแม่เสียหายนะ แม่จะเล่นนะ อ่าแม่จะเล่นงานนะคุณอัจฉริยะนะนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าคุณอัจฉริยะ ค่ะ อ๋อ
ทีมงานของเขาที่เขาสัญญาเอาไว้
ว่าเขาจะออกมาเปิดโปรงจากข้อมูลของเขา
นะฮะจากข้อมูลของเขาที่เขาบอกว่านะครับ
เป็นการสร้างหลักฐานเท็จเท็จยังไงบ้าง
เขาเปิดกันเป็นฉากฉากฉากไปดูวีดีโอหน่อยไหม
ที่เขาเอามาเปิดให้ดูฮะ
ด้านขวามีห้าแนวสันนิษฐานว่าโดนใบพัดทั้งหมดแปดครั้ง
ส่วนด้านซ้าย ด้านซ้ายมี
สันนิษฐานว่าโดนใบพัด เก้าถึงสิบ ครั้ง ซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง
ทีนี้เรามาดูขาซ้ายนะคะ การเหวี่ยงใบพัดไปค่ะ
สอง สาม สี่
คุณผู้ชมครับคลิปนี้เป็นหลักฐานที่นาย อัจฉริยะ เรือง รัตน พงศด้านขวามี ห้า แนวสันนิษฐ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมอ้างว่า ได้มาจากแพทย์นิติเวชครับ
และที่คุณผู้ชมเห็นนั้นนะครับเป็นร่างคุณแตงโมฮะ
ที่ฝากไว้กับสถาบันนิติเวศ ออกมาเปรียบเทียบกับใบพัดเรือ
โดยทำในช่วงก่อนจะส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งเป็นการเอาศพออกมาโดยไม่ได้ขออนุญาต
หรือแจ้งให้ญาติหรือทนายความของคุณแม่คุณแตงโม
ได้ทราบคุณอาชญะว่างั้นนะ
แล้วเป็นการจำลองในสถานที่สกปรกปิดผิดหลักครับ
เขาบอกว่าผิดหลักทางวิชาการจริยธรรมระเบียบขั้นตอน
และไม่ใช่หลักการจำลองเหตุการณ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย

คุณอัจฉริยะยังบอกต่อว่าวันที่พบศพคุณแตงโมยี่สิบหกพฤษภาคม
มีผู้ใหญ่ให้เอาศพคุณแตงโม ไปที่สพเมือง นนทบุรีห้า เจ็ด
และไปส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แทนที่จะไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
โดยหมอเป็นคนทำรายงานว่าพบบาดแผลบนร่างคุณแตงโมสิบเอ็ดจุด
จากนั้นมีการทดสอบหาร่องรอยบาดแผล
โดยจำลองกับเนื้อหมูแล้วก็ตุ๊กตาผ้า
พยายามทำให้เข้ากับใบพัดเรือ
เพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การของแซน
ซึ่งขบวนการนี้คุณผู้ชมมีพลตำรวจตรีวแหวนเป็นคนสั่งการ

คุณอัจฉริยะยังเปิดหลักฐานแชทที่ระบุว่าเป็นการแชท

เป็นคุณหมอผู้หญิงคนหนึ่งครับคุณผู้ชมแชทกับนายแพทย์
คุณหมอผู้ชายอีกคนนึง ที่อ้างถึงชุดสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ได้รับผิดครับ ได้รับผิดกับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า มีการทำหลักฐานขึ้นมาแถลง
เมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายน อันนี้ข้อมูลจากคุณอัจฉริยะทั้งหมดนะครับ
ผมย้ำนะครับคุณผู้ชมฮะ เอาล่ะคนนี้หัวร้อนเลย
ทนายเดชากิติวิทยานันทนายความของคุณแม่คุณแตงโมฮะ
บอกว่าคลิปที่คุณอัจฉริยะเอามาเปิดเผยเนี่ยไม่ใช่หลักฐานใหม่
เน้นหนักไปที่การวิภาควิจารณ์การทำงานของตำรวจ
มากกว่าทนายเดชามองแบบนั้นส่วนคลิปที่อ้างว่ามาจากแพทย์นิติเวช
พนักงานสอบสวนสามารถทำได้นะเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่การลักศพหรือขโมยศพนะนะครับ
ยืนยันว่าหลักฐานที่เอามาเปิดครั้งนี้ไม่มีผลต่อรูปคดี
เพราะคดีอยู่ที่พนักงานอายการแล้ว
ส่วนข้อความแชทล่ะทนายเดชาว่ายังไง
ส่วนข้อความแชทที่อ้างว่าเป็นของสถาบันนิติเวศเนี่ยหากหมอ
นำความลับมาเปิดเผยเข้าข่ายผิดจัญญบันแพทย์นะแล้วก็ผิดหนึ่งห้า
ด้วยนะนะฮะ ทำหรือไม่ทำ ประการหนึ่งประการใดเพื่อละเว้นการ
ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ นะฮะ ทนายเดชาแถลงข่าวนะครับ แถลง
ข่าวเนี่ยคุณแม่โทรมาก่อนหน้านั้นคุณแม่โทรมาบอกว่า คุณแม่
เบื่อเหลือเกิน คุณแม่เบื่อเหลือเกินนะกับนายอัจฉริยะที่ออกมา
แถลงข่าวเนี่ย ถ้าคุณแม่เสียหายนะคุณแม่จะแจ้งความนาย
อัจฉริยะแน่นอนอันนี้ฝากบอกทนายเดชามา ครับ พลตำรวจตรีขออภัย
ครับขณะที่พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธร
พักหนึ่ง เรียกชุดคลี่คลายคดีเข้าประชุมด่วนนานกว่าสามชั่วโมง
ระบุว่า เขามั่นใจในการทำงานของพนักงานสอบสวนนะแล้วก็ชุด
คลี่คลายคดีด้วยว่าทำตามกระบวนการกฎหมายอย่างโปร่งใส
และทำคดีตามพยานหลักฐาน พร้อมจะ ชี้แจงท่านเป็นวิชาชีพที่เสียสละนะฮะ
ยืนยันว่าไม่มีการย้ายร่างของคุณแตงโม
ไม่ทราบเจตนานะคนที่เอาเรื่องนี้มาแถลงข่าวต้องการอะไร
คดีอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
เมื่อเข้าชั้นอายการและศาลท่านบอกว่าเดี๋ยวความจริงจะปรากฏเองครับ
คือในการแถลงของคุณอัจฉริยะเมื่อวาน
ถ้าใครได้ดูเนี่ยคุณอัจฉริยะมีการเอ่ยชื่อคุณหมอท่านหนึ่ง
แต่เขาไม่ได้บอกชื่อนะแต่ในแชทมีชื่อท่านอยู่
มีชื่อ ค่ะ คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องตามกันต่อนะคะ ครับ อืม ครับ
เห็นทนายรัชพลเนี่ยมาโพสต์ล่าสุดเมื่อสักประมาณสองชั่วโมงที่แล้วบอกว่า ว่า

คุณตรวจสารเสพติดไม่เจอหรือไม่ตรวจ
แต่บนเรือเห็นบอกว่ามียาเสียสาวอยู่ด้วย

จริงหรือเปล่าต้องตรวจสอบนะคะ